ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะใหญ่เจอใหญ่คุณผู้ชมคิดดูสิ
รถพ่วงสิบแปดล้อสองคันน่ะแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ชนกันโอ้โห ครับ
นี่ต้องเร่งแบบงัดร่างคนเจ็บออกมานะแล้วสภาพแบบนี้ทุลักทุเลเลยค่ะ
เห็นไหมคนเจ็บอยู่ข้างในคนขับอยู่ข้างในน่ะมือยังตั้งอยู่แบบนี้
ดูสิพอไปอัดชนท้ายกันแบบนี้นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
ตัวคนขับเองก็ยังมีสติอยู่นะแต่หน้าเขาดูเหมือนกับเจ็บอะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปพยายามที่จะงัดมาแล้วก็เอาตัวคนเจ็บเนี่ยออกมา
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรีขาเข้าพัทยานะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีคนขับรถพ่วงที่ชนเนี่ย
โดนอัด อัดติดกับคอนโซลในรถนะชื่อว่านายภูสิทธิ์สิงห์แย้มอายุยี่สิบสองปีค่ะ
กู้ภัยไตรคุณธรรมก็ต้องตัดทางนำร่างออกมาสภาพคือขาขวาเขาหัก
แล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
รถอีกคันออกจากปั๊มน้ำมันนะแต่รถคันที่ชนมาแบบเร็วมาก
คือคันหนึ่งออกมาจากปั๊มใช่ไหมแล้วคันนี้มาถึงก็พุ่งชนเลยอะค่ะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกพ่วงที่โดนชนเนี่ยคือนายชายแดนคำน้อยอายุสามสิบสี่ปี
เขาก็บอกว่าผมเนี่ยออกจากปั๊มมาเลยจะรีบไปที่คีรีนครเมืองหินเก่า
ทีนี้พอรถผมออกจากปั๊มมานะผมมาดูแล้ว
ผมไม่เห็นว่ามีรถทางตรงนั้นมาผมก็เลยออกรถมา
พอรถผมตั้งลำบนถนนเท่านั้นแหละโคร่มชนท้ายรถผมเลย
ทีนี้ตำรวจสพเมืองชนบุรีนะคะก็เดี๋ยวต้องรอสอบสวนคนเจ็บ
แล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นี่ตอนเอาตัวออกมานะคนที่ชนขาหักนะคะ ครับ